ปกติเราจะเห็นการเวียนเทียนรอบวัดรอบโบสถ์วัดนะ
แต่ว่าจะพาไปดูที่พยาวครับ
เขาเวียนเทียนทางน้ำกันครับ

คุณยุภาทวีวัฒนกิจบวร
สลักคำผู้ว่าพะเยาครับก็นำข้าราชการพุทธศาสนิกชน
แล้วก็นักท่องเที่ยวนี่นั่งเรือพายเวียนเทียนทางน้ำนี่ครับ
รอบวัดติโลกอารามกลางกว้านพยาวเลยเรียกว่าหนึ่งเดียวในโลกเลยนะ
ทางวัดเนี่ยมีการประดับไฟแสงสีสวยงามเลยครับแล้ววิวก็สวยด้วย
กิจกรรมนั่งเรือพายเวียนเทียนทางน้ำรอบวัดติโลกอารามกลางกว้านพยาว

จัดในวันมาคบูชา วันวิสาขบูชา แล้วก็เมื่อวานนี้วันอาสาฬหบูชาครับ
ซึ่งวัดติโลกอารามถือเป็นวัดร้างนะที่ถูกค้นพบตามแผ่นศิลาจารึก
สร้างขึ้นครับ สร้างขึ้นในสมัย พระเจ้าติโลกราชกษัตริย์แห่งล้านนาเมืองเชียงใหม่
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า ครับ มีอายุเก่าแก่มากกว่า ห้าร้อยปี โอ้โห ครับ
โอ้โหนี่ตอนกลางคืนนี่ไฟสวยเลยครับคุณผู้ชม
นี่การเวียนเทียนกลางคืนนะที่กวานพยาวนะฮะ
ฉะนั้นใครอยากเวียนเทียนกลางน้ำเนี่ยต้องไปพะเยาเขาจัดแค่สามครั้งต่อปีนะฮะ ครับ ใช่ครับ